แบงค์ทิติคุณผู้ชมเมื่อวานนี้เจอผู้สื่อข่าว

เลิกรากันไปกับแฟนสาวแล้วแต่หลายคนบอกว่า
เฮ้ยไม่เห็นต้องให้กำลังใจแบงค์ทิติเลย
คนที่ต้องให้กำลังใจเนี่ยคือแฟนสาวนอกวงการคนนี้มากกว่า

แบงค์เองนะคะออกมายอมรับค่ะว่าเป็นคนตัดสินใจ
บอกเลิกอดีตแฟนสาวก่อน
เหตุเพราะว่ารู้สึกว่ามันไปต่อกันไม่ได้จริง
และความรู้สึกของตัวเองต่อฝ่ายหญิงเนี่ยไม่เหมือนเดิมแล้ว

หรือปัญหาเกี่ยวกับแฟนคลับที่ไม่ปลื้มนะคะ
มันเป็นเพราะว่าพอเราพอผมได้ได้ลองศึกษาดูใจกันอะไรอย่างนี้
แล้วก็ได้ลองคบกันในช่วงระยะเวลาหนึ่งแล้วเรารู้สึกว่า
พอถึงจุดหนึ่งแล้วความรู้สึกเราก็เปลี่ยนไป
เราก็เลยรู้สึกว่าเราก็เลยเป็นคนตัดสินใจเองว่า
งั้นจะขอ ลดความสัมพันธ์ลงให้เป็นแบบเพื่อนกันเหมือนเดิมก่อนดีกว่า อันนี้นาน

ผมว่าเขาไม่เปลี่ยนไปหรอก เขาก็ยังคงรักผมเหมือนเดิม
แล้วก็ยังมีความรู้สึกที่ดีเหมือนเดิม

เราจะเห็นแก่ตัวมั้งครับในการที่เราตัดสินใจที่จะลดความสัมพันธ์อะไรอย่างนี้ไป

เพราะว่ามันเป็นความรู้สึกของเราฝ่ายเดียวไงเขาน่าจะผิดหวังนะ

แบงค์ยืนยันว่าเราจากกันด้วยดี
ก็ ใช่ครับคือคือคือเราก็ได้คุยกับเขาแล้วเขาก็ยอมรับในในสิ่งที่เราตัดสินใจไป อืม
หลายคนก็บอกว่าเฮ้ยทำไมสัมภาษณ์งงจังพูดมาเลยสิว่าเบื่อขอเทนะ

อันนี้คือประเด็นคือใจความสำคัญเพราะว่าหลายคนก็ออกมาแสดงความคิดเห็นในโลกโซเชียลว่า
สงสารฝ่ายหญิงจังเลยฝ่ายชายบอกว่าพร้อมนะยังคุยกันได้
แต่ฝ่ายหญิงเขายังไม่พร้อมหรอกเพราะหัวใจเนี่ยยังเจ็บอยู่